ความคืบหน้าเจ้าสาวหนีงานแต่งในวันแต่งงานพร้อมกับสินสอดสามหมื่นกว่าบาท
ตอนแรกต่างฝ่ายต่างก็ตามหาไม่เจอต้องไปบนบานสารเก่า
เป็นห่วงไงอยู่ดีหายไปไหน หมอดูนะฮะ
กลัวว่าจะถูกทำร้ายหรือว่าหายไป
สุดท้ายติดต่อมาแล้วหนูสบายดีอยู่กรุงเทพ

ก็ต้องไปทำพิธงพิธีเขาเรียกว่าอะไรเป็นการไปแก้บนเป็นการไปแก้บน
แล้วก็ทำพิธีเส้นไหว้ผีบรรพบรุษตามความเชื่อ
คือก็เจอแล้วนะอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าสาเหตุทางครอบครัวไม่ขอพูดถึง
ว่าทำไมเจ้าสาวถึงหนีไปแบบนั้น
ครอบครัวญาติพี่น้องทั้งสองฝ่าย

ก็นำหัวหมูไก่ต้มเหล้าขาวอาหารข้าวหวาน
ไปผลมงผลไม้นะฮะ
แล้วก็ผูกแขนเรียกขวัญให้กับทางด้านของนายสมบูรณ์หอมจันทร์
อันนี้ก็เป็นเจ้าบ่าวอายุยี่สิบสามปี

แล้วก็ครอบครัวของว่าที่เจ้าสาว นางสาวจินดารัฐชินรำหรือว่าน้องหมวย
อายุยี่สิบสามปีเท่ากันนะก็ทำพิธีอยู่ที่บ้านพักในตำบลเมืองแก่อำเภอสตึก
ที่จังหวัดบุรีรำนะหลังว่าที่เจ้าสาวคนนี้น้องหมวยเนี่ยนะฮะหายตัวไปในวันแต่งงาน
ก็คือสามสิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้ว พร้อมกับเงินสินสอด สามหมื่นสองพัน บาท
ทำให้สุดท้ายงานแต่งก็ล่มไปนี่ก็ผูกข้อไม้ข้อมือให้กับว่าที่เจ้าบ่าวคนนี้ไป
กระทั่งวันที่ห้ามกราคมน้องหมวยครับให้เพื่อนติดต่อครอบครัวมา
หนูสบายดีหนูอยู่กรุงเทพนะฮะ ซึ่งขณะที่ทำพิธีเส้นไหว้บรรพบุรุษอยู่นั้นเนี่ย
ว่าที่เจ้าบ่าวเองก็สีหน้าสีตาก็ผ่อนคลายมากขึ้นเครียดน้อยลง
เพราะรู้ว่าน้องหมวยนั้นก็คือเจ้าสาวของตัวนั้นปลอดภัยดี
ครอบครัวทั้งสองฝ่ายเองก็ทำพิธีกันต่อในการไปแก้บนที่สารปู่อุดม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเพราะตอนที่น้องหมวยหายไป
ก็ไปบนบานสารเก่าเอาไว้ขอให้เจอนะ
แล้วคุณผู้ชมก็เจอแล้วเนอะก็ปลอดภัยดี
แล้วก็บอกว่าขอให้ทั้งคู่นะมีชีวิตอยู่กันอย่างมีความสุขแล้วกัน
แม้จะไม่ได้มีการแต่งงานกันก็ตาม
ทางด้านของนายอุดมนะฮะพ่อของว่าที่เจ้าสาวคนนี้
พ่อของน้องหมวยเองก็บอกว่าช่วงที่ลูกสาวหายตัวไป
ครอบครัวก็ไปบนบานสารเก่าสารสารหลวงปู่อุดมนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
ขอให้เจอตัวและขอให้กลับมาอย่างปลอดภัย

ส่วนสาเหตุที่ลูกสาวหายไปหรือไม่สบายใจอะไรนั้น
พ่อเองไม่อยากพูดขอแค่ลูกกลับมาปลอดภัยก็ดีใจแล้วนะครับ
ก็คือมันก็คือเป็นการแก้บนหลวงปู่ครับอันหลวง ศาลปู่ตานะครับก็ ประสิทธิ์จะพูดแล้วก็
มาเซ่นไหว้บรรพบุรุษอยู่บ้านน้ำนะครับ ของปกปักรักษาอยู่บ้านจังซี่นะครับ
วันนี้ก็โล่งแล้วล่ะครับโล่งทุกอย่างคือโล่งหมดแล้วล่ะครับครับ
ลูกสาวลูกเขยล่ะ เออลูกสาวลูกเขยก็ เพิ่นก็ อยู่นำกัน
สิไปอยู่น้ำกันล่ะครับครับ ครับ เออ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จิมันถ้ามีเงินมีทองก็จิไม่ อันอันนั้นโอ้อันนั้นจะพ่อไปขึ้นหอดพ่อมันดีต่อ ให้มันผ่านไปก่อนครับ ส่วนการเส้นไหว้ผีบรรพบุรุษนะฮะญาติญาติของทั้งสองฝ่ายก็บอกว่ามันเป็นประเพณีพื้นบ้านของของพวกเขาแหละนะทำสืบ
ต่อกันมาขอให้ทั้งสองคนนั้นมีชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขแม้จะไม่ได้แต่งงานกันก็ตามซึ่งทั้งสองครอบครัวก็เชื่อว่าหลังจากทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีสิ่งดีกลับมานะฮะแล้วก็เมื่อ

ของน้องหมวยเองก็เดินทางไปถอนแจ้งความแล้วหลังจากลูกสาวติดต่อกลับมาว่าปลอดภัยแต่ว่าลูกสาวเองก็ยังไม่ พร้อมจะ กลับบ้าน แต่ว่าขอให้ สบายใจกว่า นี้ก่อนจะกลับ มา ส่วน อนาคตจะกลับมาแต่งงานหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้ครอบครัวของหมวยเองก็จะไม่มีการเรียกสินสอดอีกนะฮะเพียงจะมีการกลับมาผูกข้อไม้ข้อมือกันก็พอขอ ให้ลต้นนี้ก็เป็นการแก้บนหลวงปู่บาดนี้ ครับ ปู่ตา นะครับอืม ค่ะอา ค่ะ จะได้แต่งหรือเปล่า เดี๋ยวเออ ก็ยังไม่รู้อืมูกสาวกลับมา นะครับ ก็ยั งไม่ทราบเหมือน กัน ไม่รู้ว่าถูกบังคับหรืออย่างไรหรือมีความไม่ สบายใจอะไรก็ยังไม่ทราบ